มาเช็คดวงกับหมอไก่พพาธินีกันนะคะ
วันนี้มีเรื่องให้เช็คดวงกันหลากหลายเรื่องเลย

ราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์ที่

วัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีครับหมอไก่ครับ
แม่อยากรู้อย่างหลังที่สุดเลย

เป็นแบบนั้นเหรอใช่ค่ะ

เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนแต่ว่าอย่างแรกก่อน

ราศีไหนบ้างที่คู่พารวย

ราศีเราสองคน เพราะว่า

หรืออาจจะมีถ้ามีแล้วเราจะดีขึ้น
ถามหมอไก่ดีกว่าราศีไหนบ้างคะ

ราศีสิงห์ ว่าไป ไม่ใช่ละเห็นไหม

ชาวราศีสิงศ์เรียกว่าดวงชะตา

ดวงกำลังดีเลยโดยเฉพาะถ้าคนที่
มีคู่แล้วเนี่ยโอ้ชีวิตดีมาก

เริ่มมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตใช่ไหมคะ

การงานที่มันมั่นคงมันไม่เหมือนตอนโสด
โสดแล้วก็ใช้ชีวิตลอยลมเปื่อย
ไปเรื่อยใช่ไหมคะ โสดจะทำอะไรก็ได้

เออ พรุ่งนี้เห็นทีไม่สด
ราศีสิงศ์เขาต้องมีคู่นะ อ่านะคะ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าคู่ครองเนี่ย
จะพาความเจริญเข้ามาในชีวิต
นะคะชีวิตจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น

แบบมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มขึ้นเลย

ขอถามนิดเดียวได้ไหมราศีสิงศ์มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะมีคู่แต่พูดถึงถ้าอยากจะมีคู่เนี่ย
มีอะไรแนะนำไหมทำ ไงดี ค่ะ นะคืออย่างนี้ไม่ต้องทำอะไร
คือดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยคนโสดเนี่ยกำลังจะพูดเลยว่ามีโอกาสที่จะเจอคู่ แล้วคู่ของคุณเนี่ยดีด้วยนะ อ๋อ เออ
คือจะได้เจอคนโปรไฟล์ดี คนดีมีอนาคต และที่สำคัญที่พูดมาจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดคำนี้ไป
รวย เออคือคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะมีตังค์ รวย โอ้โหทำไมราศีสิง

ใช่ค่ะในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยพื้นฐานเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง บางทีต้องฟังคนรัก บ
บางทีแบบฟังแล้วก็ผ่านไปหูทวนลม
ฟังคนรักช่วงนี้ฟังคนรักแล้วจะเจริญ
เอาง่ายถ้าคุณสามีแล้วก็เชื่อเมียเจริญ

ปกติไหว้พระแล้วเจริญแต่ว่าไหว้เมียแล้วจะรวยนะช่วงนี้

พังไว้ เออกราบพระยังไงนะ

จะเจริญ จะรวย ไหว้เมียแล้วจะรวย

ท่องไว้จนกว่าวันที่คุณจะมีเมียนะคะ
นี่คือราศีที่มีเกณฑ์ที่คู่จะพารวยสำหรับราศีสิงห์
จริงแล้วราศีสิงศ์จะอยู่คู่กับราศีอะไรก็ได้

เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่หลายๆคนรอคอยนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราแล้ว
ราศีที่ปากพารวย
ปากพารวยเคยได้ยินแต่ปากพาจน

ปากพารวยนั่นก็คือชาวราศีมังกร

ถ้าสมมติว่าไปติดต่อธุรกิจเจรจาธุรกิจหาหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย อืม
หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของปาก

คำพูดการเจรจาอะไรพวกนี้นะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมากเลย

เขาก็ไปหาลูกค้าของเขาเองใช่ไหม

พวกนี้คือมีโอกาสปิดการขายได้ นี่

มีโอกาสรับทรัพย์เลยช่วงนี้ดีมากเลยนะคะ
แต่อยากจะฝากชาวราศีมังกรไว้สักนิดหนึ่ง

คือช่วงนี้คือดวงดีดีเพราะปากใช่ไหมคะ

เราก็ต้องแบบพูดแบบปิยวาจานิดนึง
เหมือนพูด ดีเป็นสีแก่ปากใช่ ไหม ในช่วงนี้อ่า
ใช่ค่ะช่วงนี้ควรจะถือศีลข้อสี่เลย

เหมือนเวลาเราไปหาลูกค้าอย่างนี้

แต่ถ้าเราพูดจริงลูกค้าเชื่อใจเราขายได้เรื่อย
ห้ามด่าคนนะ ห้ามพูดให้คนอื่นเจ็บใจ
สิ่งข้อสี่บางคนอาจจะคิดว่าในเรื่องของพูดปดอย่างเดียว

ใช่ค่ะแต่ว่ามันหมายรวมถึงในเรื่องของการพูดซอเสียด
ให้คนอื่นเจ็บใจบางทีคำพูดมันฆ่าคนได้เลย
ราะฉะนั้นคือเราต้องพูดดีใช้คำพูดจาดีกับคนอื่น
พูดแบบสุภาพเพราะกับคนอื่นใช่ไหม
เพราะว่าปากเนี่ยจะทำนำสิ่งดีให้กับเรา
อย่างที่บอกแหละว่าพูดดีก็เป็นสีแก่ปากเป็นสีแก่ตัวด้วยนะคะ

จ้ะคุณชนะคะแต่มันไม่ใช่ราศีเราเลยนะคะ
เรื่องของความรวยเนี่ยเรื่องของคู่พารวยก็ไม่มีละ
เรื่องของปากพารวยก็ไม่ใช่เราและเป็นราศีมังกรไป
แล้วราศีที่มีเกณฑ์อ้วนแล้วรวยค่ะได้แก่ราศี

เอาแต่ว่าราศีธนูน่าสนใจคือบอกว่าอ้วนแล้วรวย

เรียกว่าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้ามาในดวง

ดาวพฤหัสเนี่ยพื้นฐานทางโหราศาสตร์นะคะ
อวบอ้วนอยู่แล้วคือมัน เป็นความหมายของดาวอยู่แล้ว ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อ้วนหรือว่าอวบเนี่ย
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่มีแผลเป็นบนใบหน้าด้วย

แล้ว แล้วถ้าสองเนี่ยคือมีแผลเป็นบนใบหน้าเออ

คุณเลยรีบไปรีบส่องกระจกเลย

คุณอยากมีแผลเป็นบนใบหน้าไหมคะคุณชนะ
ไม่เอากลัวกลัวมันไม่หาย

เหลือตำหนิเหลือแผลเดี๋ยวลองเดินชนประตูข้างนอกดู

อันนี้ก็เป็นเรื่องของความอ้วน สำหรับราศีนี้
ค่ะคือชาวราศีธนูช่วงนี้ถ้าถ้าจะคิดจะลดความอ้วนนะยาก
เป็นเรื่องยากนะคะลดน้ำหนักยากคุมน้ำหนักยากเลย
แต่จริงถ้าอ้วนแล้วรวยไม่ต้องลดก็ได้นะคะ
จัดไปเลยชาบู ขาหมู ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้คือดีเขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าอ้วนเนี่ย
แล้วจะต้องฉลก ก็คือหมายถึงว่าช่วงนี้รับทรัพย์เลย ค่ะ
จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคือมีโอกาสทางการเงินดีเข้ามา
งั้นผมถามนิดนึงราศีธนูคืออ้วนแล้วรวยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาเขาผอมอะ
แต่ว่าอยู่ในราศีธนูจะ รวยไหมเนี่ย จะทำยังไงดีคะ
ถ้าสมมุติว่าคนผอมเนี่ยก็มีโอกาสรับทรัพย์เหมือนกัน
แต่อาจจะน้อยกว่านิดนึง ใช่ อ๋อ จะน้อยกว่าคนอ้วน
ใช่นิดนึง แนะนำให้ไปรีบกินเลยนะฮะ
ขามงขาหมู บุฟฟงบุฟเฟ่ที่ไหนที่เปิดอยู่

แต่ว่าเอาอย่างนี้สำหรับราศีอื่นที่ดูอยู่
โอ้โหราศีฉันไม่มีคู่ก็พาไม่พารวยปากก็ไม่พารวยอ้วนก็ไม่พารวย
แล้วมีเคล็ดลับในการทำบุญให้เรามีแบบอันนี้
ผลบุญเพิ่มมากขึ้นยังไง แนะนำหน่อยฮะ อ่าค่ะจริงๆการทำบุญเนี่ยแบบง่ายๆก็มีไม่ต้องแบบเสียเงินก็มีเหมือน
ก็คือในเรื่องของการอนุโมทนาบุญ

ใช่ค่ะการอนุโมทนาบุญเนี่ยง่ายเลย
เวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาทำบุญทำดี
เช่นเราเห็นแบบว่าคนเขาตักบาตอนเช้าอย่างนี้
เราก็เออเราอาจจะเปล่งวาจามาก็ได้ว่าสาธุ
เหรอ คือ นึกภาพตามนะ อ่าแบบนี้ก็ได้บุญแล้ว
ขับรถตามท้องถนนแล้วข้างเนี่ยไปตลาดก็ได้

เราเห็นแล้วเราก็โอ้สาธุสาธุไปกับเขาด้วย
อ๋อ มันเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะ
แต่หลายคนอาจจะไม่รู้แล้วก็นึกไม่ถึงด้วย
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ให้สาธุกันไป

แล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่หมอไก่บอกว่าจะได้อานิสงส์แรง อ่า

การไหว้พระในบ้านเนี่ยบางคนแบบอุ้ยเสาะแสวงหามากเลยว่า
จะไปไหว้พระที่ไหนดีภาคไหนดีไปภาคเหนือภาคใต้

อันนี้จริงลืมพระในบ้าน
ใช่ค่ะนะคะก็คือควรจะแบบว่าถวายพวกน้ำ
ถวายดอกไม้บ้างอย่างน้อยทุกวันพระเนี่ยควรจะมี ค่ะเออ
ใช่นะเพื่อเป็นความแบบเหมือนกับเสริมในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า
ความมั่นคงในบ้านเพราะว่าเราบูชาท่านในบ้าน

จริงหมอไก่คือบางคนนะมัวแต่ไปไหว้พระนอกบ้าน

น้ำเนี่ยที่เอาไว้บูชาพระในบ้าน
ดอกมงดอกไม้ที่ไว้บูชาพระในบ้าน
แห้งเหี่ยวแล้วน้ำนี่ตะไคร้ขึ้น
บางทีแบบเป็นแหล่งเพาะพันยุงลายนะ
กลายเป็นแหล่งเพาะพันยุงอีก
ดอกมงดอกไม้นี่ลาขึ้นหมดแล้ว

ขออนุญาตกลับบ้านเลยได้ไหมคะ

อย่างที่บอกแล้วว่าบางคนอาจจะมองหาว่า

แต่ว่าอย่าลืมนะไหว้พระในบ้านด้วย
พระในบ้านแล้วก็ไหว้พ่อแม่ในบ้าน ครับ
แรงมากเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือ
หมอไก่บอกอันนี้ทำง่ายมากในทุกวันพระ

ใช่ค่ะในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์

จะเป็นวันพระก็ได้วันเกิดของตัวเองก็ได้

ไถ่ชีวิตสัตว์ อ่าใช่ค่ะก็คือเวลาที่เราทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยก็คือหมายถึงว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ละเว้นชีวิต ครับ
ชีวิตต่อไปก็จะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเรา เออก็ลองทำดู ลองทำดูก็ดีเหมือนกัน ใช่อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะ

ในช่วงวันพระเอ่ยหรือว่าจะเป็นเฉพาะวัน
วันเกิดของตัวเองจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ว่า
กันไปนะคะอันนี้ส่งต่างที่คุณทำเหล่านี้จะทำให้คุณแบบชีวิตดีขึ้น

ยังไม่หมดค่ะวันนี้มีสิ่งดีกว่านั้น
เพราะว่าหมอไก่ไม่ได้มามือเปล่าค่ะ อ่านะคะ

มาไกลเลยจากเชียงใหม่นะคะวัดพระธาตุดอยคำนะคะ
ชิ้นแรกก็คือจะเป็นพระผงนะคะรุ่นพญามหาเศรษฐี โอ้โห
หลวงพ่อทันใจนะขออะไรก็สมหวัง
อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นสาลิกาลิ้นทอง

ของมงคลทั้งนั้นผู้โชคดีที่จะได้ไปนั่นก็คือ
ได้แก่คุณพัชรีกิจเจริญผลนะคะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
คุณพัชรีเนี่ยร่วมสนุกกันมาด้วยการส่งชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็ถามหมอไก่มาในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรานั่นเอง

คุณพัชรีบอกว่าอยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
โชคลาภและการเงินค่ะ

คุณพัชรีเนี่ยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากก็ได้ ครับ
แต่อาจจะต้องแบบไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะคะ

แล้วก็ใน อ่า หัวใจปอดทรวงอกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของแบบโรคทางสตรี

ใช่ค่ะอาจจะต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึง
ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นโรครุนแรงเป็นแบบ

เรื่องของการได้ไปตรวจสุขภาพประจำปี
แล้ว เราก็จะได้รู้นะว่าตัวเองมีโรคอะไรที่จะต้องแบบว่า แบบนี้นะครับ
รักษาหรือดูแลตัวเองยังไงให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ

จ๊ะส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะ
โชคลาภบอกเลยมี

คือจะไปหวังรวยหวังอะไรขนาดนั้นไม่ได้
หวังแบบเล็กน้อยแบบว่านิดหน่อยเนี่ยคือหวังได้ได้อยู่
พอหอมปากหอมคออย่าไป หลงงมงายอะไรแบบ นี้มากเกินไป ใช่แล้ว ค่ะ
เรื่องโชคลาภไปแล้วก็จะต้องไปดูเรื่องของการเงินกันค่ะ เป็นไงฮะ
เรื่องของการเงินนะคะนอกจากวัตถุมงคลที่ได้ไปแล้วเนี่ยต้องแถมยาดมไปด้วย
พอเวลาสติมาอีกทีอุ้ยไม่น่าซื้อเลย
เอาล่ะ คือผู้หญิงบางทีเขาแพ้ แพ้ป้ายเซลล์ เออ ใช่
ป้ายสีแดง พุ่งเลยพุ่ง ติด ในตัดเลย เจอไอ้ป้ายแดงๆที่ขึ้นคำว่าเซลล์เนี่ยนะพุ่งเหลา ใส่เลยเอายังไง
ถ้าเรื่องของการใช้เงินหมอไก่ให้ระวังใช่ไหม ค่ะใช่
ค่ะอาจจะต้องเหมือนกับว่าระวังในเรื่องของการใช้เงินใช้เงินกับสิ่งที่แบบไม่ค่อยจำเป็นใช้เงิน สุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบว่าแบบเออเจอของเซลล์ปุ๊บเราก็แบบจ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ค่ะ
เก็บเงินคือดวงเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
วิธีการก็คือไปธนาคารไปลองซื้อธนบงธนบัตร

ไปซื้อพันธบัตรไปลองลงทุนกับการเก็บออม
ก็คือเป็นการแก้เคล็ดว่าไม่ให้เงินสดอยู่ใกล้ตัวเรา
เพราะว่าถ้าเงินสดอยู่ใกล้ตัวเราแป๊บเดียวหมดนะ

ถ้าตัวเองเก็บไม่ได้ให้คนอื่นเก็บ

กว่าคุณผู้ชาย คุณพัชรีไม่มีเมียเก็บแต่คุณชนะคุณมีเมียเก็บไหมคะ ค่ะ แม่เก็บ อ๋ออันนี้ก็ดีฝากไว้กับคุณแม่ก็ได้หรือยังไงแบบนี้ฝากธนงคงธนาคารก็ว่ากันไปนะคะแต่แน่นอนว่าวันนี้ ไม่มีเมียเก็บ มีแต่แม่แม่คอยเก็บ ให้ ครับ
พัชรีเป็นผู้โชคดีแน่นอนได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
อย่างที่หมอไก่บอกไปย้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณพัชรีได้
ไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้าง อ่าอย่างแรกนะคะก็คือต้องทำสมาธิก่อนนะคะ
อยู่ในห้องคนเดียวอาจจะเป็นห้องพระก็ได้นะคะ
จากนั้นเนี่ยก็คือให้ตั้งนโมสามจบ

แล้วก็ต้องบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานเลย
นะเพราะหลวงพ่อท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากมาจากวัดเลย
ได้ใช้นะครับก็ไปบูชากันดูทำให้ถูกต้อง
แล้วถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้น้องใบตองทำไง

สามารถเข้าไปพิมพ์วันเดือนปีเกิด
พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรา จะคัดเลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านต่อหนึ่งสัปดาห์แบบนี้แล้วก็จะได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่แต่ใครยังไม่ได้รับคัดเลือกอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจร่วมสนุกกันมาได้ยังไงเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ